ไปดูความคืบหน้าคดีที่ชายหนุ่มคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิต
ในพื้นที่หน้าสถานบันเทิงชื่อดังใจกลางเมืองจังหวัดระนอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดผู้ต้องหาคนสำคัญนะครับ
อยู่ในที่เกิดเหตุถูกจับกลุ่มตัวได้แล้ว
แต่ว่ามือปืนยังหลบหนีอยู่นะครับเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ นายเกรียงศักดิ์ธีรชัยหรือศักดิ์ผาสุกคือชายที่นายพรศักดิ์พ่อของนายเทพฤทธิ์แซ่
เจอตัวมากที่สุด เพราะนายเกรียงศักดิ์คือต้นเหตุของเรื่องที่นำมาสู่การยิงแสกหน้านายเทพฤทธิ์จนเสียชีวิตหน้าสถานบันเทิงชื่อดังใจกลางเมืองระนอง
ในช่วงกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา
นายเกรียงศักดิ์ถือเป็นหนึ่งในสี่ผู้ต้องหา

และการสอบปากคำของตำรวจกองบังคับการปราบปราม

ตัวเขาไม่ใช่มือสังหารในเทพฤทธิ์
แต่จุดเริ่มต้นมาจากตัวเขาที่ไม่พอใจกลุ่มผู้ตาย
ที่เข้ามาตักเตือนเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดัง

ระหว่างกลุ่มตนและกลุ่มผู้ตาย
จนสุดท้ายนายภูมิพัฒน์ชาติประนอมชัย
จะเข้ามายิงแสกหน้าในเทพฤษจนเสียชีวิต
หลังการสอบปากคำพลตำรวจตรีอภิชาติศิริสิทธิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางออกมาเปิดเผยเส้นทางการหลบหนี
ของนายเกรียงศักดิ์ว่าหลังร่วมกันก่อเหตุ
นายเกรียงศักดิ์ไปกบดานโซนพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ
ในเขตภาคเหนือ โดยมีญาติของภรรยาให้การช่วยเหลือ
และแนะนำเส้นทางการหลบหนีที่ประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ต่อมานายเกรียงศักดิ์กลับเข้าพื้นที่ประเทศไทย
และชุดสืบสวนของกองปราบพบเบาะแสสำคัญ
จึงนำมาสู่การจับกลุ่มได้ที่วัดแห่งหนึ่ง
ในอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ก็มีปัญหาเรื่องเปิดเพลงดังเปิดเพลงในรถ
ออกจากสถานบริการออกมา ก็มีการเปิดเพลงแข่งกัน
พูดจาต่อว่ากันมีการถกเถียงกันบ้าง

เขาอ้างว่าไป ได้รับการช่วยเหลือจากพ่อเลี้ยงฝั่ง ฝั่งสามเหลี่ยมทองคำ
ซึ่งเป็นพื้นที่นอกอาณาจักรเรา
ให้การช่วยเหลือในการหลบหนี
แต่ก็จะเข้ามาในราชอาณาจักรเนี่ยเป็นบางครั้ง
เราก็ติดตามเฝ้าติดตามดูการหลบหนีเขาอยู่ตลอด
เข้ามาเมื่อไหร่ก็จับ รู้เมื่อไหร่ก็จะจับเมื่อนั้น
จากการตรวจสอบประวัตินายเกรียงศักดิ์อยู่ระหว่างการหลบหนี
หมายจับในคดีขับรถไล่ยิงในอ้วนเซียนตึง
นักเลงหัวแถวชื่อดังกลางเมืองหาดใหญ่เมื่อสองปีก่อน
อีกทั้งในอดีตเคยถูกดำเนินคดีติดคุกนานกว่า สิบ ปี

เท่ากับว่าในคดีนี้ตำรวจยังคงเหลือผู้ก่อเหตุอีกสองราย
คือนายไพบูลย์บริสุทธิ์และตัวสำคัญอย่าง
นายภูมิพัฒน์ชาติประนอมชัยหรือเป้ทัพพระยา
มือปืนที่ยิงยังคงหลบหนี
แต่ตำรวจให้คำมั่นสัญญาว่าไม่ว่าจะนานแค่ไหน
ก็จะออกตามล่าโจอีกสองรายที่เหลือมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว ทีมข่าวไทยรัฐทีวี